เหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งซอยพหนโยธินห้าสิบ
มีชายชาวศรีลังกาคลั่งค่ะ
คือเอาขวดเนี่ยตีจนแตกเป็นปากฉลามอะ
ครับแล้วก็จะไปทำร้ายคนที่อยู่ในอพาร์ทเมนต์เดียวกัน
เขาบอกว่าก็คนนั้นมาทำคุณสัยมนต์ดำใส่เขา
ก่อนหน้านี้ขาเขอเขาปวดไปหมดเก็บความคับแค้นใจเอาไว้
แล้วก็จะไปแก้แค้นตำรวจต้องมาล้อมจับอะค่ะ
ไปดูภาพจังหวะที่ตำรวจไปจับกลุ่มชายคลุ้มคลั่งคนนี้นะคะ
โหวโหวโหว
นี่ค่ะตำรวจสนบังเขนนะคะ ไปล้อมจับชายชาวศรีลังกา
ที่เอาขวดปากฉลามไล่แทงคนที่อยู่ในอพาร์ทเมนต์จนเขาได้รับบาดเจ็บ
คือชายชาวศรีลังกาคนนี้ก็เดินลงมายอมให้ตำรวจจับ
ตำรวจกระจายกำลังล้อมเอาไว้ทุกชั้นเลยค่ะ
แล้วก็ปิดประตูทางเข้าออกไม่ให้หนีออกไปจากอาคาร
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีชายชาวศรีลังกาคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายคน
พาร์ทเมนต์อยู่ในซอยประหลโยธินห้าสิบแยกสิบห้า
มีคนเจ็บนะคะนายมงคลภูมิณีอายุสี่สิบ
คนนี้ถูกไอ้ขวดปากฉลามอะแทงเข้าที่ที่หลังกับที่มือเป็นแผลค่ะ
ส่วนชายชาวศรีลังกาคนนี้ชื่อว่านายซุปรามานิยามอายุ สี่สิบเจ็ด
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่สนบังเขน
เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาโดนคนเจ็บคนนี้ทำศัยศาสตร์เสกมนต์ดำใส่
ก่อนหน้านี้ปวดขาไปหมดเลย
เขายังชี้ให้เจ้าหน้าที่ดูเลยว่าเนี่ยปวดขาไปหมดเลย
ครับแค้นใจบุกไปทำร้าย
แต่ว่าตำรวจบอกว่าตัวในซุปคนนี้ยังให้การไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
พูดไทยไม่ค่อยได้ด้วยอะค่ะครับ

พื้นที่ไปที่อพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุนะคะ

ประตูเข้าตึกถ้าปิดแล้วก็จะล็อกอัตโนมัติเลยค่ะ
ต้องใช้กุญแจที่มีเฉพาะผู้พักอาศัยเท่านั้นเพื่อเปิดเข้าออก

ระหว่างทางขึ้นยังมีคราบเลือดของคนเจ็บอยู่เลย

คือทางอพาร์ทเมนต์เขาก็พยายามดูแลความปลอดภัย

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนเจ็บนะคะ

นายมงคลเขาบอกว่า
ก็ไม่ได้เจ็บแบบเบานะเนี่ยเลือดหยดอยู่
ที่มือซ้ายเขาเนี่ยเย็บอีกสิบสองเข็มอืมคนเจ็บบอกว่าตอนเกิดเหตุ
กำลังกินข้าวอยู่ในห้องอะค่ะได้ยินเสียงคนมาทุบประตูห้อง
เสียงดังมากตอนแรกคิดว่าเจ้าของอพาร์ทเมนต์เขาซ่อมอะไรหรือเปล่า
สักพักมีเสียงคนมาหยุดหน้าห้องแล้วก็มีเสียงทุบอีกทีเนี้ยค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุพังประตูเข้าไปเลยแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง พอ ครับ
พูดเสร็จก็เอาขวดเหล้าที่ถือมาด้วยอะ ตีหัวเขาเลยนะคะ
จนหัวแตกแล้วขวดก็เป็นปากฉลามอืมแล้วเอาไอ้ขวดเนี้ยที่เป็นปากฉลามแล้วเนี่ย
แทงเขาแทง ตั้งหลายครั้ง ยังดีที่มันไม่ได้แหลมมากก็เลยหนีเอาตัวรอดมาได้ครับ
มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ห้องข้างล่าง คนเจ็บบอกว่าไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุเลย
ไอ้ที่เขาอ้างว่าคนเจ็บไปทำมนต์ดำคุณสัยใส่อะไรใช่ไหม คนเจ็บบอกจะบ้าเหรอ อ่า
จะไปทำคุณสัยอะไรใส่เขาไม่เคยรู้จักเขาด้วยซ้ำอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะยอมรับว่าหลังเกิดเหตุภาวะมาก
กล้าอยู่ห้องเดิมอะค่ะมีคนมาเคาะประตูไม่กล้าเปิดด้วยซ้ำอะค่ะ
เสียงนะครับประตูมันดังเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจากอะไร
ไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาทำอะไรไงเพราะว่ามันไล่ดังตังไล่ไล่ตึงตึงตึงไปเรื่อย
ไล่เคาะไล่เคาะมันดังมากมากเลยอะนึกว่าคนเมาคนอะไรสักอย่าง
แล้วก็มาเคาะแล้วก็มาหยุดที่หน้าห้องผมแล้วก็เขาก็มาเคาะใหญ่เลยสามสี่ครั้ง
ประตูมันก็หลุดออกมาเลย ในขวดมือเขาถือขวดเขาปีเข้ามาเลย
แล้วก็ ตีที่หัวเรา โป๊ะ เศษกระจายไปหมดเลยครับดีหัวไม่แตก
เขาได้พูดอะไรไหมตอนที่เขามาทำร้ายเรา พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เขาพูดภาษาอะไร
เหมือนกับ คนข้างคนอะไรสักอย่างนะครับเราก็ไม่รู้อะก็เหมือนกับว่าข้าง
มันก็โกรธแค้นใครมาแต่มันปีเขาใส่อย่างเดียวไม่มีผมไม่เคยไปเล่นของเล่นอะไร
เราไม่รู้จักเขาเลย เราไม่รู้จัก
โอ้โหที่คนเจ็บบอกในซุปผู้ก่อเหตุคือทุบประตูปั้งปั้งปั้งจนประตูหลุดออกไปเลยอะ
ครับแล้วบุกเข้าไปก่อเหตุเลยนะคะ
บอกว่าสงสัยที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าแค้นเพราะถูกทำคุณสัยเนี่ยนะคะ
ไม่น่าจะใช่ค่ะไม่อยากจะเชื่อค่ะ อืม
มองว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่เขามีปัญหากับชาวต่างชาติที่อยู่ชั้นเดียวกันกับคนเจ็บ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนอืม
มาเจอห้องคนเจ็บก่อน อ่า
แต่หลังจากเกิดเหตุชายชาวต่างชาติที่อยู่ชั้นเดียวกันกับคนเจ็บ

ครับ ไม่เจอหน้าอีกเลยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นปัญหากับคนนั้นหรือเปล่า

แล้วก็เข้าไปก่อเหตุเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ลูกบ้านเขาก็เริ่มรู้สึกกลัวไงว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบันสองรักษาการผู้กำกับสนบางเขนบอกว่า
ก็ได้ใช้ล่ามมาพูดคุยกับผู้ต้องหาแล้วนะคะ สุดท้ายเจ้าตัวสารภาพ ครับ
ว่าทำไปเพราะแค้น ที่ถูกทำมนต์ดำคุณสัยใส่เขายังยืนยันเรื่องนี้ แค้น
บอกรับสารภาพว่าทำจริงจริงแต่สาเหตุก็เพราะโดนทำคุณสัย
แต่ตำรวจบอกว่าจะเชื่อลงได้ยังไงล่ะคะตำรวจไม่เชื่อตำรวจบอก
งั้นเอาอย่างงี้ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนแต่พอตรวจปุ๊บอ้าว
ไม่มีนะคะ ไม่มีสารเสพติดในร่างกายแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นอืม
ส่งไปฝากขังสารแขวงพระนครเหนือในวันพรุ่งนี้ทีนี้กระบวนการว่าจะผลักดันออก
นอกประเทศหรือเปล่ามันเป็นขั้นตอนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตมส่วนตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไทยที่มาก่อเหตุใน
ประเทศไทยเรื่องของการทำร้ายร่างกายก่อนนะคะ ครับ